แมวส้มค่ะเจ้าของแมวบอกว่าแมวหายไปไหนก็ไม่รู้

ก็เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดปรากฏว่าเห็นแมวของตัวเองเข้าไปในห้องซึ่งเป็นห้องร้าง

ประตูเปิดแง้มได้ยังไงไม่มีคนอยู่แล้วทำไมแมวถึงเดินเข้าไปในห้องนี้

นี่ค่ะคือเสียงหลอนมันมาพร้อมคลิปนี้นะคะ

แมวส้มตัวนี้ค่ะ อยู่ดีดีก็เข้าไปในห้องที่เป็นห้องร้างแล้วทำไมอยู่ดีประตูห้องมันเปิดเองล่ะ

แล้วแมวก็ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน แล้วก็ฟรึบเข้าไป ในห้อง
นี่เจ้าของคลิปบอกว่าความหลอนมันซ่อนอยู่เพราะห้องนี้ไม่มีใครอยู่มานานแล้วไม่มีใครอยู่จริงๆ
คนบนตึกรู้ดีแล้วประตูห้องมันเปิดเองปิดเองเหรอ
พาร์ทเมนต์นี้อยู่ที่ชลบุรีนะคะเจ้าของแมวนำคลิปมาโพสต์ค่ะ
แมวหายไปจากห้องสองทุ่มสิบเก้าตุลาคมหาทั้งคืนไม่เจอพอดูกล้องวงจรปิดแล้วก็เจอภาพนี้
คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยค่ะว่าเอ๊ะใครเปิดประตูหรือเปล่า
หรือลมพัด แล้วถ้าลมพัดมันพัดไปทิศทางยังไงอะ
ทำไมพัดให้เปิดแล้วพัดให้ปิดด้วยเหรอหรือยังไงกันแน่
แล้วแมวอยู่ในห้องนี้คืนนึงนะคะ วันต่อมาช่วงบ่ายเจ้าของแมวก็ไปรับตัวมันออกมา
แต่เจ้าของแมวบอกว่าตอนที่ไปอุ้มน้องแมวออกมาจากห้องก็ไม่ได้เจออะไรในห้องนี้นะคะ
ไม่ได้มีผีไม่ได้มีสิ่งลี้ลับไม่ได้มีคนด้วยค่ะไม่มีใครจริง
ก็อุ้มแมวออกมาตามปกติก็เลยเกิดคำถามว่า ทำไมประตูเปิดเองทำไมแมวเดินเข้าไปแล้วทำไมประตูปิดเอง
หรือผีเรียกแมวให้เข้าไปในห้องนี้หรืออย่างไร อะไรแบบนี้แต่ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมลองดูหลายท่านบอกว่าก็ลมพัดนั่นแหละ
ประตูมันก็อาจจะเปิดเองได้มั้ง อะไรอย่างเงี้ยหรือพอเข้าไปแล้วแมวมันเอามือดันประตูหรือเปล่า
มันเลยปิด อาจจะ กรอนไม่แน่นแล้วล็อกไม่แน่นแล้ว เอาเป็นว่าเจอแมวแล้วก็แล้วกัน หรือเปล่าค่ะ